ไปติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้กับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
แล้วก็ถูกส่งไปต่ออายการนะฮะแล้วก็รอสั่งฟ้องต่อสาร
แต่ว่ามันยังมีอีกหลายคดีข้างอยู่

สวัสดีครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ

คดีหวยเป็นคดีดังจริงครับ
แต่ว่ามีอีกสองสามคดีที่คุณกอล์ฟเกินไป
เป็นคดีที่ดังมากในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาแล้วก็เงียบไป
จำคดีรถหรูรถเถื่อนได้ไหมครับ
จำคดีของ ของ บัลลี่ ที่แก่งกระจานได้ไหมครับ
ทั้งสองคดีนี้ เป็นคดีดังอยู่พักหนึ่ง
แล้ว ก็มีความต่อเนื่องแล้วก็หายไป
วันนี้ รองอธิบดี กรมสอบสวนคดีพิเศษคนที่เป็นคนจับเรื่องนี้
ขึ้นมาเป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเต็มตัวแล้ว
ชื่อพันตำรวจโทกรวัตร ปานประภากร ที่ที่เห็นอยู่ในขวามือเนี่ย
รายการนี้เคยสัมภาษณ์พูดคุยกับพันตำรวจโทกรวัด
ตอนที่เป็นรองอธิบดีอยู่หลายครั้ง
โดยเฉพาะเรื่องคดีรถหรู รถหรู รถสปอร์ต รถเถื่อน
แบบเดียวกันนั่นแหละครับ คือเป็นคดีที่นำเข้ามาไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วเยอะเลยครับ คือฟังแล้วจะเห็นว่า คนที่ซื้อรถแบบนี้
หรือคนที่นำรถแบบนี้มาขาย เป็นคนเอาเปรียบประเทศ
เอาเปรียบทางสังคมเอาเปรียบธุรกิจ
เอาเปรียบประเทศเพราะว่า รถที่นำเข้ามาแบบไม่ถูกต้องแบบนี้
ไม่ต้องเสียภาษี รถยนต์เนี่ยภาษีแพงนะครับ
หลายเท่าตัว เพราะเขา เขาไม่อยากให้คน ซื้อรถกันมาก
แล้วก็จะเป็นภาระเรื่องถนนหนทางเรื่องการใช้จ่ายน้ำมัน
ฉะนั้นภาษีรถยนต์บ้านเรานี่แพง แพงกว่าหลายเท่าตัว
แต่คนที่ สั่งรถหรูเอาเข้ามาขาย พวกนี้ไม่ต้องเสียภาษี เอาเปรียบประเทศ
สองเอาเปรียบคนทำมาหากินใน ในประเภทธุรกิจเดียวกัน
คนที่เปิดโชว์รูมซื้อรถเข้ามาอย่างถูกต้องเสียภาษีถูกต้อง รถก็ราคาแพง
คนที่มาซื้อรถที่เสียภาษีถูกต้องเขาก็ต้องจ่ายภาษีแพง
ฉะนั้นรถหรูเหล่านี้แต่ละคันเนี่ยราคาแพงนะครับ
เวลามีมอเตอร์โชว์จะเห็นว่าโอ้โหคันหนึ่งตั้งยี่สิบห้าล้านสามสิบล้าน
นี่ขนาดลดแล้วนะครับ แต่ว่า รถประเภทนี้ที่นำเข้ามาโดยไม่เสียภาษีเนี่ย
คันหนึ่งไม่กี่ล้าน คนก็แห่ไปซื้อ รถที่ประเภทไม่ต้องเสียภาษีราคาถูก
รถที่เขาเสียภาษีถูกต้อง เขาเปิดโชว์รูมขายถูกต้อง
จะอยู่ไม่ได้เอาเจ๊งไปก็มี นี่คือการเอาเปรียบประเทศ
เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า ความแตกขึ้นมาว่า
มีคนเอารถเข้ามาโดยไม่เสียภาษีประเภทนี้เยอะ
แล้ววันหนึ่ง รถหรูเหล่านี้ก็ไปเกิดไฟไหม้ ที่โคราช
พอเกิดไฟไหม้ก็มีการตรวจสอบเออ ปรากฏว่า เป็นรถที่ไม่เสียภาษี
หลังจากนั้นเรื่องก็มาอยู่ในกำมือของ กรมสอบสวนคดีพิเศษ
กรมกสอบสวนคดีพิเศษก็ไล่เช็คไปเช็คกันไปเช็คกันไปโอ้โห
รถเป็นร้อยร้อยคัน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพันคันด้วยซ้ำไปมั้ง
ที่มีลักษณะเดียวกัน คือเข้ามาโดยไม่เสียภาษีหรือเสียภาษีนิดๆหน่อยๆ
แล้วเข้ามาขาย โดยมีเจ้าหน้าที่ ของศุลกากรบางคนร่วมด้วยช่วยกัน
รู้เห็นเป็นใจด้วย พอความแตกเรื่องอยู่ในกรมสอบสวนคดีพิเศษ
บรรดาเศรษฐีทั้งหลาย ที่เอาเปรียบสังคมซื้อรถเถื่อนมาใช้
จำได้ไหมครับตอนนั้นน่ะวิ่งกันปลูดปลาดปาดซ้ายปาดขวาเต็มท้องถนนไปหมด
คนก็ไม่รู้ พอความแตกอ้าวแล้วสิ ทีนี้ก็ไม่กล้าออกมาวิ่ง
ไปเที่ยวจอดซุกไว้ไปเช่าที่จอดไว้ตามคอนโดที่นั่นที่นี่
ให้รถฝุ่นจับอยู่อย่างนั้นเพราะไม่กล้าออกมาวิ่ง
หายไปเยอะครับ หายไปเยอะ
สำคัญก็คือว่า แล้วจะยังไงต่อ
ที่จริงวันนี้ผมตั้งใจจะ สัมภาษณ์พันตำรวจโทกรวัตรแต่ท่านก็ติดภารกิจ
คืออยากจะรู้ว่าเรื่องไปถึงไหน
ทำไมคดีเงียบหายไปในช่วงหลัง ก็ได้คำตอบว่า
ส่งไปที่อายการ ให้อายการไปตรวจสอบ
เพื่อจะได้สั่งฟ้อง ประมาณร้อยคดี
ฉะนั้นพอ คดีเรียบร้อยไปอยู่ในมืออายการ
ความเคลื่อนไหวของข่าวก็ไม่มี
ไม่รู้จะไปตามข่าวกันยังไง
พันตำรวจโทกรวัดท่านบอกว่า
ท่านจะกลับมาลุยเรื่องนี้กันใหม่
เพราะว่ายังมีหลายคดีที่ไม่เรียบร้อย
คดีรถหรูรถเถื่อนพวกนี้
ยังมีอีกหลายคดีที่จะต้องทำให้เสร็จ

แล้วจะได้ตามไปที่อายการต่อ
ก็นี่คือความหวังของคนที่ เขารักความเป็นธรรมว่า

จะผิดกันไปถึงไหนว่ากันไปเถอะ
แต่ว่าเราจะปล่อยให้คนที่เอาเปรียบสังคม

ได้เดี๋ยวอีกหน่อยรถหรูก็ออกมาวิ่งปลุดปลาดปลุดปลาดปาดซ้ายปาดขวากันอีก
ประเด็นก็คือว่า เรื่องนี้ต้องคอยจับตามองเพราะว่าอยู่ในอัยการแล้ว
ที่จริงอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ก็นัดหมายจะสัมภาษณ์พันตำรวจโทกรวัตร
แต่ว่าท่านอยู่ในพื้นที่ไปไหนครับไปแก่งกระจาน
ถามว่าอธิบดีไปทำไมแก่งกระจาน ไปดูหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีบิลลี่พลจี
จำคดีบิลลี่ได้ไหมครับ ที่ถูกอุ้มหายไปแล้วตอนหลังก็
อายการสั่งไม่ฟ้อง อายการสั่งไม่ฟ้อง ฉะนั้นอธิบดีกลับมาคราวนี้
วันนี้ก็บอกว่าจะไปที่แก่งกระจาน ไปพบภรรยา ของบิลลี่
ไปคุยกันต่อ ไปดูซิว่า มันยังมี บางเรื่อง ที่ยังไม่เคลียร์
จะขอทำคดีนี้ใหม่ ถึงแม้ว่าอัยการจะสั่งไม่ฟ้องไปแล้วใน
ในบาง ในบางมุมแต่มันยังมีบางมุมที่อธิบดีมั่นใจว่า
เรื่องนี้เนี่ย จะเดินหน้าต่อ วันนี้ก็ลงพื้นที่แก่งกระจาน

คนยังแคลงใจกันเยอะเรื่องคดีของบิลลี่
ก็มีความรู้สึกเหมือนเหมือนกันว่า
เรื่องนี้มันยังคั่งค้างอยู่ในอารมณ์

คดีที่อายการสั่งไม่ฟ้องเนี่ย
สุดท้ายขึ้นมาจะยุติตามนั้นไหม

ฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของ ท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ

ท่านบอกว่า นี่เป็นการบ้านที่ท่านจะกลับมาและก็ลุยต่อ

คดีรถหรูซึ่งอยู่ในมืออายการแล้วเป็นร้อยคดี
แต่ว่าบางคดี ยังไม่จบจะมาลุยต่อ
คดีของบิลลี่พรจี

ที่อายการสั่งไม่ฟ้องไปแล้วในบางสำนวน
มันยังมีความรู้สึกว่าคั่งค้างอยู่ในความรู้สึกคน
ว่าความยุติธรรม ปรากฏจริงหรือยัง
ฉะนั้นสองเรื่องนี้ก็ต้องตามให้กำลังใจพันตำรวจโทกรวัตรปานประภากร
ซึ่งเป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษคนใหม่